แต่ว่าที่แน่บุคคลคนนี้ครับ
สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคุณอดิศรเพียงเกต
ได้มีการทวิตข้อความและอัดคลิป

เจ้าตัวบอกว่าจะเลือกคุณพิธาเป็นนายก
และขอให้สวช่วยยกมือสนับสนุน
คนที่ประชาชนเขาเลือกมาด้วย
เพื่อให้ สิบสาม กรกฎาคมนี้ยกมือครั้งเดียวแล้วผ่านฉลุยเลย
สสอดิศรเพียงเกตหน่อยครับ
กับผมขอให้สัญญาเป็นบทกลอน
ดังต่อไปนี้ครับเพื่อสนับสนุน
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับอย่างแน่นอน
ขอสัญญาว่าจะเลือกพิธาเป็นนายก
ขอสวช่วยยกมือสนับสนุน
ประชาชนเขาเลือกมานั้นเป็นทุน
พิธาจะทำงานแทนคุณประเทศเอ่ย

ผมหวังว่ายกมือครั้งเดียวขานชื่อครั้งเดียว
ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีผ่านฉลุยนะครับ ขอให้กำลังใจ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ให้กำลังใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่าทีของการเตรียมโหวตนายกของคุณอดิศรนี่ก็จะดูสบายๆชิลๆใช่ไหมฮะ จะต่างกับ ท่าที ตอนที่จะ โหวตเรื่อง ค่ะ ยิ้มแย้มคุณพิ ธา ลิ้ม
มันก็จะมีความดุเด็ดเผ็ดมันนะฮะ ในขณะที่นายอลงกรณ์พลบุตรครับรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของประชาธิปัตย์เขาด้วยในการเลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับ

อยากให้ฟังเสียงประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่ง

ถึงเวลาที่พรรคต้องช่วยผ่าทางตัน
เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเป็นไปอย่างราบรื่น
ตามเจตนารมณ์ของประชาชนไฮไลท์ข้อความสำคัญนี่ตรงนี้ครับ
ในขณะที่อดีตแกนนำคนเสื้อแดงอย่างนายจตุพรพรมพันธ์บอกว่า
ตามแผนการเดิมโหวตเลือกนายกวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
หากนายพิธาไม่ผ่านเกณฑ์ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
สสห้าร้อยบวกสวอีกสองร้อยห้าสิบเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไป
จะเปิดโอกาสให้ลงมติเลือกอีกสามครั้งจนสิ้นสงสัย
เมื่อไปไม่ได้ก็จะเลี้ยวแยกย้ายข้ามคั่วกันไป
แต่กลุ่มอำนาจเดิมชั่งน้ำหนัก ห้าสิบ ห้า
ว่าถ้าสามารถปฏิบัติการงูเห่าสวภาได้
จะเล่นเกมฟัดกันในวันแรกเลย
ไม่ปล่อยให้เกิดความเสี่ยงไปถึงการโหวตนายก
วันที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ กรกฎาคมอีก
เนื่องจากสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ
งูเห่าที่จะเลื้อยมาหนุนข้ามคั่ว
มีรายงานตัวเลขชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สี่สิบ คน
มาแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เกิน หกสิบสาม คน
เมื่อรวมกับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงย่อมเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
มากกว่าครึ่งหนึ่งของสภา
สถานการณ์วันนี้หากตัวเลขงูเห่าที่อ้างกันว่า
มีถึง แปดสิบเจ็ด คนแล้วต้องฟังหูไว้หู

แต่ถ้าพิจารณาการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ก็มีความเป็นไปได้สูงกับงูเห่าฝากเลี้ยง
จึงต้องติดตามว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมจะเป็นอย่างไร
อาจจะพลิกเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้
นี่คือมุมมองของคุณจตุพรพรมพันธ์นะครับ

ส่วนทางด้านของไอติมพระฤทธวัชรสิน

เขาก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในการ
เจรจากับสวเพื่อโหวตให้กับนายพิธาเหมือนกันนะคะ
ว่าในฐานะพักการเมืองที่มีสอสอมากที่สุด

เชื่อว่าสวจะลงมติตามหลักการประชาธิปไตย
ก็ต้องให้ความเห็นชอบตามนั้น และถ้าทำงานผ่านไปสี่ปี เดี๋ยวประชาชนเขาจะ
อีกครั้งหนึ่งเอง โดยหลักการประชาธิปไตยนะครับก็ครั้งเดียวก็ควรจะจบนะครับแล้วก็ยิ่งพอเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองที่รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่ง
มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลก่อน แล้วก็ประสบความสำเร็จ

ก็ ควรจะครั้งเดียวจบแล้วก็เป็นไปตามเป็นไปตามเจตจำนงของประชาชน
ที่ซ้อนผ่านการเลือกตั้งก็จะมีรัฐบาลที่มีจำนวนสส
ประมาณ สามร้อยสิบสอง เสียงนะครับมีฝ่ายค้านอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง
ทั้งสองฝ่ายก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ฝ่ายรัฐบาลแปดพรรคก็พยายามจะขับเคลื่อนกัน

ฝ่ายค้านที่มีจำนวนสสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคน
ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาล
และพอผ่านไปสี่ปีประชาชนก็มาจะตัดสินผลงานของสองฝ่าย

ในขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชาติ
ก็บอกถึงความพร้อมในการโหวตนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคม
ว่า แปด พรรคร่วมจะจัดตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวจะคุยกันอีกครั้ง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เชื่อว่าสวจะโหวตตามเสียงข้างมากของประชาชน
และสสเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้า
แต่หากสวโหวตให้เสียงข้างน้อยเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
นั่นหมายความว่าสวไม่ต้องการให้ประชาธิปไตยเดินหน้า

ไม่ได้มีกฎหมายกำหนดว่าต้องโหวตกี่รอบ
ก็โหวตกันไปจนกว่าจะผ่านนั่นแหละ
นี่คือคุณทวีสอดส่องบอกแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีก็คือ
สวแสดงจุดยืนว่าจะโหวตตามเสียงข้างมาก

ในหลักการประชาธิปไตยมันมีอยู่หลักการหนึ่งคือ
หลักการ เคารพเสียงข้างมาก เช่น ในรัฐธรรมนูญก็จะเขียนไว้เช่นการร่วมกันเนี่ยเราถือว่า ต้องใช้เสียงข้างมาก
สำคัญ คราวนี้ เมื่อเสียงข้างมากเป็นสำคัญนั้นน่ะ
เสียงข้างมากในการบริหารประเทศเนี่ย
จะต้องเป็นเสียงข้างมากของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เราจึงเห็นว่า ถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
นี่ความเห็นส่วนตัวนะ ได้มีมติ
เลือกคนขึ้นมาเนี่ย ในส่วนของสวก็คือ
ให้ความเห็นชอบคล้ายๆความเห็นชอบขององค์กรอิสระ
แล้วก็เกิดว่าถ้าสวเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า
เข้าใจว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จะไปบริหารประเทศเนี่ยซึ่งเห็นชอบโดยพรรค เสียงส่วนใหญ่

เราเชื่อว่าสวหลายท่านได้ออกมาพูดแล้ว
จะวังเสียงส่วนใหญ่ ก็คือท่านส่งสัญญาณเป็นใน